ช่วงนี้เนี่ยหยุดเชื้อเพื่อชาติหลายคนอยู่บ้านว่าง
อย่างล่าสุดมัมของเราคุณพลอยเชอร์มาน
คือต้องบอกว่าน้อยชิ้นแต่บอกเลยว่าความฮอตนี่ไม่มีตกเลยจริงนะคะ
ซึ่งก็ตามสไตล์คุณมัมแหละต้องเผ็ดต้องแซ่บตามคอนเซ็ปต์
เจ้าตัวเลือกรูปนี้ค่ะใส่ชุดว่ายน้ำ
ตัวนี้ไม่รู้คุณผู้ชมคิดเหมือนเราไหม
ซึ่งเจ้าตัวก็เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า
จำได้ว่าถ่ายไปเขม่าวพุงไปเพราะช่วงนั้นไม่ชอบออกกำลังกาย
พร้อมกับแท็กไปหาช่างภาพคู่ใจก็คือพี่ก๊อตธาดา
ที่เป็นคนลั่นชัตเตอร์ในครั้งนั้นนะคะ
ซึ่งเพื่อนในวงการรวมไปถึงชาวเน็ตต่างก็เข้ามาคอมเมนต์
พร้อมกับยกตำแหน่งแซ่บตัวแม่ให้กับคุณมัมพลอยกันเป็นแถวเลย
ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีเธอก็ยังครองตำแหน่งสาวเซ็กซี่
ขวัญใจของแฟนได้เป็นอย่างดีเลยนะ

ใช่คือต้องบอกว่าคุณมามนี่เมื่อก่อนไม่ออกกำลังกาย

มากออกกำลังกายหนักมากนะคะ

จะมีโปรเจกต์ถ่ายเซ็กซี่ให้เราได้ติดตามกันหรือเปล่า

สายตามันละตรงรอยสักตรงนั้นไม่ได้เลยจริง

ถูกต้องแล้วคุณมัมเป็นคนที่มีอินเนอร์
ถึงแม้ว่าจะใส่อะไรที่มันมิดชิดก็ตามแต่หน้าตาเขา